เราไปดูหน่อยครับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
คือน่าจะมาตรวจงานด้วยแหละนะนะตรงนี้พื้นที่ท่านนี่นะครับ ที่ไทยญี่ปุ่นดินแดง
ผู้ว่ากอทมคือท่านมองว่าคือเป็นบรรยากาศของประชาธิปไตยที่สมบูรณ์
เชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับจะมีคนออกมาใช้สิทธิเป็นจำนวนมาก
มากกว่าการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ส่วนปัญหาหลายอย่างที่เกิดขึ้นในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแบ่งเขตนะฮะหรือว่าเรื่องของการความแตกต่าง
จากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเอาท่านผู้ว่ากทมมองเรื่องนี้ยังไงไปฟังท่านฮะ
ก็ดีนะก็มีท่านประหลัดท่านรองประหลัดมาดูนะก็สอบถามตลอดแต่พยายามจะทำอะไรที่มันก้าวหน้ากว่าเดิมอะในแง่ของความ
โปร่งใสนะก็พยายาม พัฒนาอยู่ครับแต่อย่างน้อยในขั้นต่ำคือที่กรกตกำหนด
แต่ทำไงให้มันมันพัฒนาขึ้นไปได้ไหมเพื่อได้เป็นเป็นต้นแบบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ่ายรูปตอนกาบัตรถ้าเกิดอย่างนี้สามารถเพิ่ม

อาจารย์ก็เป็นผู้ว่าด้วย
ต้องแล้วแต่กรกตนะเพราะเราเป็นฝ่ายปฏิบัติก็รับมาแต่มัน
จะมันก็ต้องเพราะว่าบางบางเขตเองเนี่ยมีหลายเขตเลือกตั้งเลยก็ต้องดูให้รอบ
คอบแล้วก็ชี้แจงเรื่องขั้นตอนให้ละเอียดนะ อาจารย์มีสิทธิ์เลือกตั้งในฐานะที่อาจารย์ก็เป็นผู้ว่าด้วย
ก็จริงแล้วหน้าที่เราคือต้องทำให้มันโปร่งใสยุติธรรมที่สุด
หมายว่าหน้าที่กรทมคือต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกคน
คนเชื่อถือไงเป็นก้าวสำคัญของระบอบประชาธิปไตยเลย
ถ้าการเลือกตั้งแล้วคนไม่เชื่อถือสุดท้ายมันเดินต่อยาก
งั้นก้าวแรกต้องมั่นคงเพราะฉะนั้นกรกตกรทมเองต้องวางตัวให้เป็นกลางที่สุด
แล้วก็พยายามหาเพื่อสร้างความมั่นใจ
อาจารย์ประเมินผู้ที่จะออกมาเลือกตั้งเนี่ยน่าจะเยอะกว่าช่วง
น่าจะคึกคักนะน่าจะเลือกมากกว่าเลือกตั้งผู้ว่ากรทม.

ในฐานะที่เป็นเจ้าของสถานที่เจ้าของพื้นที่นะ
เขาจะมีกรกตเขตกรกตพื้นที่ต่างๆกรกตกทม ครับ